ตามที่ได้ยินจาก สื่อบางสื่อนะครับอันนี้อันนี้
ก็เห็นนะครับ บางคนก็พูดกันนะครับว่า บั้งไฟพญานาคเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับ
เกิดจากฝีมือมนุษย์ว่างั้นนะครับ เห็นเห็นในคมชัดลึกหรือว่ารายการอะไรเนี่ยแหละ
ครับอาจารย์เจตอะไรนี่แหละนะครับผม อาเจษฎาอะไรนี่แหละนะครับ
ผมก็เลย อ่าผมนี่ตามสายตาผมเห็นมาตั้งแต่เด็กนะครับ
ผมก็ มีตามีสติสัมปชัญญะครบถ้วนนะครับในการมองเห็นนะครับ
ในการรับรู้นะครับและคนที่เห็นเนี่ยเป็น มานี่เป็นสามสิบสี่สิบปี
เป็นคนที่เห็นไม่รู้กี่ล้านคนแล้วนะครับเขาก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ครับ
เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้น มันไม่ได้ขึ้นอยู่ฝั่งลาวเหมือนที่ท่านพูด
ไปยิงปืนอะไรที่ฝั่งลาวเราไม่มีหรอกครับ มันบ่เคยเห็นจักเทื่อมันต้องลงไปพิสูจน์กับตัวเอง
มันจังหูจักว่ามันสิแม่นของแท้หรือของปลอมนะ ยกมาใกล้ๆหน่อย เกียรติเจิด เออ เออลงมาเลยครับ ลงมาท้าพิสูจน์กันเลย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

เหรอครับกับพลวิสัยอะแต่ก่อนพลวิสัยก็ขึ้นประจำแล้วทำไมเขาหยุดยิง นะครับเขาทำไมมายิงแต่ปากคาดรัตนะเดี๋ยวนี้ทำไมไม่ยิงที่โขงเจียมไม่ยิงที่อะไรสีเชียงใหม่นะครับเมืองเลยนะครับตั้งแต่เชียงรายไหลลงไปถึงอุบลนะครับแม่น้ำโขงยาวไม่รู้กี่กิโลเมตรนะครับตั้งแต่ประเทศไทยเนี่ยครับทำไมไม่ยิงทุกจุดทำไมไม่ยิงแม่น้ำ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
พลพิสัยก็หายไปแล้วนะครับทำไมเขาเคยขึ้นทำไมเขาไม่ยิงให้มันขึ้นตลอด
แล้วทำไมยิงน้อยจัง ไม่ยิงให้เยอะๆให้คนเห็นตลอดเลยครับ
เวลาเวลาที่นักข่าวอยู่ถึงไม่เกินสามทุ่มสองทุ่มนี้
ทำไมพวกผมไม่ ให้จ้างเราไปยิงให้มันตั้งแต่

ยิ่งให้มันขึ้นเยอะๆคนจะได้มาเที่ยวเยอะ เพราะสิ่งที่ทำ

เรื่องนี้มันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ